แต่ว่าเราเริ่มต้นคืนนี้กันด้วยเหตุการณ์แล้วก็อุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
บุรีรำมีหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนไปชนกับรถบรรทุกน้ำ
ก่อนที่จะถูกรถกระบะเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตนะครับ
ญาติผู้ตายบอกว่าผู้ตายนั้นมีอาการทางจิตประสาทนะครับ
ก่อนเกิดเหตุประสาทหลอนว่ามีผีอยู่เต็มบ้าน
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หนีออกมา
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอย
ก่อนที่จะย้อนสอนแล้วสายไปมาคล้ายกับคนเมา
จากนั้นก็พุ่งตรงเข้าชนกับรถบรรทุกหกล้อส่งน้ำแข็งที่ขับมาเส้นทางปกติ
แม้ว่ารถส่งน้ำแข็งจะพยายามเบี่ยงหลบแล้วแต่ก็ไม่พ้น
ทำให้รถกระบะที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทัน
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อแล้วทับคนขับขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
บนถนนสายบุรีรำนางรองในพื้นที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรำ
ที่เกิดเหตุพบศพนายอัธชัยชาญรำอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่ติดกับซากรถ
ส่วนรถหกล้อบรรทุกน้ำแข็งและรถกระบะหน้ารถได้รับความเสียหาย
ญาติของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าหลานชายมีอาการทางจิตประสาท
และรักษามากว่าหนึ่งปีแล้วแต่ยังขับรถจักรยานยนต์
ในระยะทางใกล้ได้ปกติโดยก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตบอกกับญาติว่า
ตนเองมีสัมผัสที่หกมองเห็นวิญญาณที่วนเวียนอยู่เต็มบ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์หนีออกจากบ้านจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ตำรวจสพเมืองบุรีรำสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง
ก่อนที่จะให้ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ส่วนที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายปากภูท่าลี่
ในพื้นที่ตำบลเมืองอำเภอเมืองเลย
ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถหกล้อบรรทุกวัวจอดอยู่ข้างทาง
ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตร พบนายวิเชียรอุดคำอายุ หกสิบสอง ปี
คนขับรถบรรทุกหกล้อกระเด็นทะลุกระจกออกมานอกรถ
แทกกับพื้นถนนเสียชีวิตจมกองเลือด
ส่วนคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายใน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถกระบะมุ่งหน้าไปทางอำเภอท่าลี่
แล้วพุ่งชนรถหกล้อบรรทุกวัวที่กำลังกลับรถตัดหน้าตรงจุดเกิดเหตุ
ส่วนใครผิดใครถูกเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างสอบสวน
สี่สิบเก้า ปี ขึ้นมาจากคลองชลประทาน
ในพื้นที่ตำบลมหาศรอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี

พบรถจักรยานยนต์ของนายนพดลจมอยู่ในน้ำ
ญาตินายนพดลที่เดินทางมาดูศพระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนตั้งแต่ตอนเช้า
คาดว่าเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักตกลงมาในคลองชลประธาน

และมีน้ำในคลองลึกประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร

ปิดท้ายด้วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุลูกโป่งอัดแก๊ส
ที่จอดอยู่ริมถนนเทสาตะบนพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ซึ่งผู้บาดเจ็บสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
หนึ่งในนั้นมีเด็กชายวัยหกขวบได้รับบาดเจ็บสาหัส

เบาะที่นั่งด้านหลังถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย
และมีเศษชิ้นส่วนลูกโป่งอัดแก๊สตกอยู่
โดยก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บเดินทางมาร่วมงานรับปริญญาของญาติ

ซึ่งญาติได้มอบลูกโป่งอัดแก๊สให้กับเด็กชายวัยหกขวบเล่น
ระหว่างกลับบ้านโดยวางไว้เบาะที่นั่งด้านหลัง
แต่ระหว่างทางได้เสียบสายชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์
กับช่องเสียบจุดบุหรี่ภายในรถยนต์
จู่ก็เกิดประกายไฟทำให้ลูกโป่งอัดแก๊สเกิดระเบิดขึ้น
คนในรถถูกไฟลวกได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนครปฐมคาดว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากลูกโป่งอัดแก๊สรั่วไหล
ทำให้มีกลุ่มแก๊สลอยวนเวียนอยู่ภายในรถ
เมื่อมีประกายไฟจึงทำให้เกิดระเบิดขึ้น
ส่วนตัวเลขความสูญเสียในการเดินทาง
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้นะครับ
ถ้าดูตัวเลขของวันที่หกนะครับพบว่า
เสียชีวิตถึง สี่ร้อยสิบ ศพด้วยกัน สาเหตุหลักยังมาจากการเมาแล้วขับนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
ไม่พอใจนะครับแม้ว่าตัวเลขถ้าหากเปรียบเทียบ

บาลยังไม่พอใจสถิติเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงการเดินทางปีใหม่ สองพันห้า
แม้ตัวเลขผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจะลดลง
แต่สถิติการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังมาจากการขับรถเร็วและการเมาแล้วขับ
ทั้งๆที่เจ้าหน้าที่พยายามกวดขันอย่างเข้มงวดแล้ว
ที่อุบัติเหตุที่เกิดก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่คือ
อุบัติเหตุที่เป็นก็ยังเป็นอยู่เรื่องเดิมก็คือว่าขับรถเร็วกับดื่มสุรา เป็นมาก
แล้วสถิติที่จับเนี่ยก็จับเรื่องนี้มาก
ก็แสดงว่าถ้าไม่จับเนี่ยก็อาจจะสูญเสียมากกว่านี้อีก
ซึ่งมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายในลักษณะนี้เนี่ย
น่าจะเป็นรองน่าจะเป็นมาตรการที่ทำให้เขาเนี่ย มีวินัยในการใช้รถถนนเอง
สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมกราคม
ซึ่งเป็นวันที่หกของการรณรงค์
พบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หกร้อยหกสิบสี่ ครั้ง มีผู้เสียชีวิต แปดสิบเก้า ศพ บาดเจ็บ หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน
สาเหตุหลักยังมาจากเมาแล้วขับและขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ขณะที่ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์นะครับ
หากรวมอุบัติเหตุสะสม หก วันในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม สองพัน
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรวมทั้งหมด สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิตรวม สี่ร้อยสิบ ศพ
มีผู้บาดเจ็บรวม สามพันห้าร้อยสิบหก คน
เมื่อเปรียบเทียบกับอุบัติเหตุทางถนนสะสม เจ็ด วันอันตรายในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้า
พบว่ามีผู้เสียชีวิตลดลงในช่วงเดียวกันนะครับ
ส่วนจังหวัดนครราชสีมามียอดผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด ยี่สิบสี่ ศพนะครับ
พรุ่งนี้จะมีการสรุปตัวเลขรวมทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถรวม หก วันตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้า
เจ้าหน้าที่ได้เก็บรักษารถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไว้ สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า คัน
ดำเนินคดีกับผู้ทำผิดในส่วนของรถจักรยานยนต์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเอ็ด คน
รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล รวม แปดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสาม คน